ดราม่าไม่เว้นแต่ละวันจริงนะคะ
สำหรับลูกทุ่งสาวยอดกระตันยูคนนี้ค่ะ
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคุณผู้ชม

เพราะว่าเพจนี้เขาเขียนแฉน้องเจนี่ตลอดเลยค่ะ
ออกมาจัวหัวเรียกแขกนะคะโพสต์ภาพและข้อความพาดพิงว่า
เช้าสุดมีค่ายเพลงดังที่ทำเพลงฮิตจนเป็นไวรัลทั้งประเทศ
เบี้ยวเงินค่าตัวนักร้องที่ร้องด้วย

เอารายได้จากยอดวิวในยูทูปมาให้
สุดท้ายกลับไม่ได้เงินตามที่ตกลงค่ะ
โดยน้องผู้ชายก็ได้แต่เก็บอดทดไว้ในใจคุณผู้ชม
คนก็เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายค่ะ
เป้าไปตรงเลยค่ะว่าค่ายเพลงนั้นก็คือ
ค่ายเพลงของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

เลิกคุยทั้งอำเภอไงคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งนักร้องชายคนนี้ก็คือน้องก้าวนะคะคุณผู้ชมที่เห็นในภาพ
ก็ร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวคู่กับน้องลิลลี่นั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มียอดวิวกว่า สามร้อยสี่สิบแปด ล้านวิวแล้วค่ะ
บางคนก็คอมเมนต์ให้ข้อมูลเนี่ยนะคะว่า
น้องก้าวกับผู้จัดการเนี่ยเคยไปบ่นให้ฟังว่าไม่ได้เงินจริงครับพี่
โดยบันเทิงไทยรัฐค่ะได้โทรศัพท์ไปสอบถามกับลูกทุ่งสาวเจนนี่นะคะ
เจ้าตัวเผยเพียงสั้นว่าพี่คะหนูไม่สะดวกให้ข้อมูล
ก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์นะพี่นะคะ
ยืนยันไม่เคยโกงค่าตัวใคร
อีกอย่างค่ายก็เคยชวนน้องมาเป็นศิลปินในค่ายแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นน้องก้าวปฏิเสธไปนะคะ
และทางเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเป็นสิทธิ์ของน้องนะคะ
และก็ได้เคยโอนเงินให้น้องหนึ่งหมื่นบาทก่อนจะออกเพลง
ซึ่งปัญหาเกิดขึ้นหลังจากที่คุณพ่อของน้องโทรมาขอแบ่งยอดวิว สามสิบเปอร์เซ็นต์
จากรายได้ด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสม
เหมือนพูดแบบกระโชคโฮกฮากอะนะคะคุณผู้ชม
ตอนนั้นก็ยอมรับว่าตกใจมากที่คุณพ่อทำไมพูดจาไม่ค่อยดีเลยล่ะคะ
เพราะไม่ได้ตกลงกันตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ
ตอนเพลงดังใหม่ก็เคยโอนเงินให้เพิ่มไปสองหมื่นบาทแล้ว
แต่ทางน้องไม่สบายใจที่จะรับและพยายามโอนคืนมา
มีงานรีวิวเข้ามาเราเคยขายงานให้น้องนะคะ

เขาบอกว่ามันมีเรื่องค่าในนงในหน้าอีกคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตเข้ามาก็ขายงานให้น้องตลอด
เจ้าภาพจึงสู้ราคาไม่ได้นะคะ
เพราะต้องมีค่าเดินทางเพิ่มเติมอีกคุณผู้ชม
ตอนแรกนะคะโอ้โหเจนนี่ไล่ยาวเลยบอกว่า
อยากจะนิ่งเฉยเพราะเราเหนื่อยมากพอแล้วนะคะ

ก็ต้องยอมรับเธอเจอปัญหาเยอะจริงนะคะ

แต่ตอนนี้พวกคุณกำลังใส่ร้ายเรา
เราจึงขออนุญาตออกมาปกป้องตัวเอง
ส่วนดราม่าอื่นปล่อยให้เป็นไปตามกระแส
คำตัดสินจะออกมายังไงค่อยว่ากัน
เราทำให้ดีที่สุดผิดก็ว่าไปตามผิด
เราพร้อมแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ
ก็ช่วงนี้น้องเจอหนักจริง

แล้วก็หน่วยงานราชการออกมาให้แบบตรวจสอบนึงก็หนักแล้วนะคุณผู้ชม

ใช่แล้วยังไงน้องก็เป็นเด็กกระตันยูนะคุณผู้ชม
เอาล่ะถ้าคิดดีทำดียังไงก็ได้ดีอยู่แล้วแหละค่ะ